คุณผู้ชมครับเรื่องของโควิด สิบเก้า คลัสเตอร์ใหญ่ที่เพชรบุรีก็คือโรงงานแคลคอมอิเล็กทรอนิกส์นั่นเองนะฮะ
มีผู้ติดเชื้อทั้งหมดณตอนนี้นะประมาณสัก สองพันหนึ่งร้อย รายด้วยกัน
แรงงานเยอะแยะมากมายคุณผู้ชมแล้วก็มีคนแอบออกจากโรงงานไปหาลูก
แล้วก็พบว่าก็เป็นโควิดอีกด้วย ไง
นะฮะล่าสุดเคาะซ้ำกรรมซัดโควิดยังไม่พอ
ไฟไหม้โรงงานนี้คุณผู้ชมโอ้โหก็วุ่นวายกันเข้าไปอีกนะครับ
นะฮะเหตุการณ์มันเกิดขึ้นตอนบ่ายของเมื่อวานครับ
มีกลุ่มควันขนาดใหญ่ที่ด้านหลังของโรงงานแคลคอมอิเล็กทรอนิกส์นะฮะ
ที่เขาย้อยเพชรชบุรีใกล้กับประตูทางออกด้านชุมชนหนองส้มด้วย
ตำรวจสภขาวย้อยและเทศบาลตะบนขาวย้อยเข้าไปตรวจสอบ
แต่ว่าพอจะเข้าไปเนี่ยไม่ได้รับอนุญาตจากรปภให้เข้าโรงงานได้
ยังไงไฟก็ไหม้จะเข้าไปก็ไม่ให้เข้า
เขาบอกว่ามีหน่วยดับเพลิงของโรงงานขอปฏิบัติการเองข้างในก่อนนะฮะ
เขาก็ใช้เวลาในการดับเพลิงเอง ยี่สิบ นาทีก็สามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้
จุดเกิดเหตุเป็นกองไม้แล้วก็สายไฟเก่าที่กองไว้เตรียมจะทิ้งนะ
เสียหายเล็กน้อยส่วนสาเหตุเนี่ยยังไม่ได้มีการเปิดเผยนะครับ
ก็เป็นกลุ่มคลัสเตอร์ใหญ่ของการแพร่ระบาดของเชื้อโควิดสิบเก้าด้วยนะฮะ
ตอนนี้พบผู้ติดเชื้อแล้วทั้งหมดเนี่ยสองพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ดราย
เป็นแรงงานไทยเจ็ดร้อยแปดสิบเอ็ดรายแรงงานชาวเมียนมาหนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเจ็ดราย
แรงงานกัมพูชา สิบเก้า ราย อินเดีย เจ็ด ราย ลาว สี่ ราย แล้วก็จีน สาม รายด้วยกันครับ
ท่านผู้ว่าเพชรชบุรีก็สั่งการปิดพื้นที่เสี่ยงสองตำบล
ก็คือตำบลสระพังกับตำบลบางเข็มให้บรรยายงานทุกคนอยู่แต่ที่พัก
ห้ามออกนอกบ้านโดยเด็ดขาดนะฮะ
สั่งอำเภอเขาย้อยตั้งด่านสกัดสิบสี่จุดป้องกันแรงงานหลบหนีออกนอกพื้นที่
แล้วก็เอาด่านนี้เป็นด่านคัดกรองโรคโควิดสิบเก้าด้วยนะครับ
แต่ถึงแม้จะเข้มงวดเพียงใดคุณผู้ชมก็มีพนักงานของบริษัทนี้แหละ
แอบเดินทางออกนอกพื้นที่จังหวัดเพชรชบุรี
เป็นสามีภรรยาคู่หนึ่งทำงานที่นี่
เขาแอบออกมาแล้วก็นั่งรถไฟเดินทางกลับไปหาลูก
ที่อำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบคิริขันครับ
ช่วงค่ำของวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมต่อเนื่องเช้า ยี่สิบสอง พฤษภาคม
สุดท้ายเจ้าหน้าที่ก็รู้แล้วก็ไปดักจับตัวมาแล้วก็มาตรวจหาเชื้อ
ตอนนี้กักตัวอยู่ที่โรงพยาบาลสะพานน้อย
ผลออกมาในค่ำวันเดียวกันติดโควิดทั้งคู่
สุดท้ายก็ต้องเอาลูกชายลูกสาวรวมแล้วห้าคนไปกักตัวดูอาการ
เพราะถือว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงเพราะสัมผัสกับทั้งพ่อและแม่
เทศบาลตะบนบางสะพานมีการฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อรอบบริเวณที่พักและชุมชนก่อน
แล้วก็ปิดตลาดสดด้วยอีกหนึ่งวันเห็นไหมฮะ
พอคุณลักลอบกลับไปผลกระทบมันเยอะมาก
ควบคุมโรคพ่นยาฆ่าเชื้อ
สำหรับอำเภอบางสะพานน้อยตอนนี้ไม่ได้พบผู้ติดโควิด๑๙
นับตั้งแต่การระบาดรอบแรก
ก็ทำให้สามีภรรยาคู่นี้เป็นผู้ป่วยคู่แรกของอำเภอบางสะพานน้อยเลย
และยังไม่มั่นใจว่าตลาดที่ปิดไปจะมีคนป่วยอีกหรือเปล่า
ขณะที่อำเภอหัวหินก็มีวิศวกรบริษัทสี่คน
เป็นคนไทยสามอินเดียหนึ่งไปตรวจที่โรงพยาบาล
พบติดเชื้อไปสองเป็นคนไทยหนึ่งและอินเดียหนึ่งคน